เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิต
ก็อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
ต้องเจียมตัวว่าเราคือใคร

ไม่ใช่แฟน

ล็อกไปนิดนึงแต่ว่าคำครบถูกไหม

จะร้องเพี้ยน ก็ไม่เป็นไร

ครับผม คำครบไหมคะ?

เราแค่เป็นห่วงก็เลยถามดู
แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่คำเฉลย
เดี๋ยวคำเฉลยจะอยู่ที่คุณป่านะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำเฉลยกันค่ะ
ได้เลยนะครับเอาละครับตอนนี้ก็เดินทางกันมาถึงเพลงที่สองแล้ว
และน้องข้าวฟ่างร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับ มูลค่าสองหมื่นบาท
น้องข้าวฟ่างร้อง
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ กอดกันกรมเลยนะครับเจ็ดชีวิต
นะฮะ เสียน้ำตาทุกเพลงเลยนะฮะ ตื้นตันนะคะ
คุณย่ามันจำเป็นจริงนะคะในทุกบาททุกสตางค์นะคะ
มันเหนื่อยยาก เข้าใจคุณย่าที่สุดนะคะครับ
คุณย่ารู้สึกยังไงในทุกการประกาศที่ว่าร้องได้แล้ว
แล้วมีน้ำตาแบบโฮออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจเลยคุณย่า
ดีใจจนมันตื้นตันไปหมดจนหัวใจจะวายตายอยู่แล้ว
สองหมื่นนี่มันยิ่งใหญ่กับความรู้สึกของคุณย่าขนาด
ตั้งแต่พันยังจับยากเลยจะตังค์เดี๋ยวนี้ เห็นส่วนมากยังเห็นแบงค์ยี่สิบ
แบงค์ร้อยเนี่ยแบงค์พันยังไม่ค่อยเห็น งั้นเป๊กขอประกาศนะคะ
คุณย่าว่าตอนนี้ได้แล้วนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
ร้องได้แบบนี้รับราคาสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทนะครับจากเด็กตัวน้อย
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องข้าวฟ่างจากเพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานะครับ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เพลงนี้ก็นานแล้วนะครับ
แต่ก็ยังไพร้ออยู่ ข้าวฟ่างเห็นคุณย่าดีใจขนาดเนี้ย
รู้สึกยังไงมั่ง ดีใจตามคุณย่าค่ะ
แสดงว่าทุกวันนี้เวลาอยู่ที่บ้านเหนื่อยกันมากเลยใช่ไหม
ค่ะ ทำทุกทางเลยเพื่อจะหาเงินมาจุนเจือไม่ว่าจะเป็นค่าข้าวสาร
ค่ายาค่าที่พักถูกไหมค่ะแล้ววันนี้เงินก้อนจริงจริงนะคะ
สองหมื่นนี่บอกได้เลยว่าสวรรค์ค่ะสวรรค์ชัดแต่เกมยังไม่จบค่ะ
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วพักใจกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
มีเวลาให้ครอบครัวนี้ไปพักผ่อนนะครับไปดื่มดำกับความสุขกันบ้าง
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ตัวน้อยของเรานะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วคนนี้นะครับน้องข้าวฟ่างในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วในคราวต่อไป
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลย
สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ จบจากรายการของเราค่ะ
มีรายการชีวิตที่เข้มข้นมากอีกรายการหนึ่งที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมดีนะครับ
สนุกมาให้คุณผู้ชมได้มาร่วมเล่นกันในกิจกรรมที่ชื่อว่าร้องได้ให้ทาย
ค่ะส่วนกติกาการเล่นเกมนะคะติดตามได้ในท้ายรายการค่ะคุณผู้ชม
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ในวันที่ต้องขายบ้านแล้วคุณย่ารู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ทำใจเอาระหว่างชีวิตหลานกับบ้านต้องเลือกเอาชีวิตหลานไว้ก่อนค่ะ
ระหว่างเซ็นแกรกโฉนดให้คนอื่นเนี่ยคุณย่ารู้สึกยังไง?
ก็ตกใจจะพาหลานไปอยู่ที่ไหน
ในทุกเช้าที่คุณย่าตื่นลืมตามา ในความคิดแรกของคนเป็นย่า คิดอะไรอยู่?
คิดว่าตื่นมาวันนี้จะเอาอะไรนอกให้หลานกินไปโรงเรียน
แล้วก็คนไปทำงานจะกินอะไรเนอะอย่างนี้ถ้าไม่มีตังค์

ตั้งแต่หนูเกิดค่ะ

วันนี้ถ้าแม่ดูอยู่ข้าวฟ่างอยากบอกอะไรกับแม่บ้างในฐานะพี่คนโต
คิดถึงแม่นะ หนูอยากกอดแม่
เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไร
รับกิฟเซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
สนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า